คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องราวน่ารักหน่อย
เชื่อว่าใครเลี้ยงสัตว์ก็จะต้องรู้อยู่แล้วว่าสัตว์เนี่ยมักจะขี้อ้อน

เออแต่ว่าสัตว์บางชนิดบางตัวเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษด้วยนะ

โหฝนตกกลัวแม่เมื่อยเหรอ
ฝนก็ตก อือหือนวดนวดเข้า
นวดโอ้โหโอ้โหโอ้โหสบาย โอ้นวดให้แม่เหรอ
นี่วันฝนพลำได้ยินเสียงกบเสียงอึงอ่างอึงอ่าง
นวดให้แม่ซะกลัวแม่เมื่อยวันฝนตก
โอ้โหทำไมถึงขี้อ้อนขนาดนี้
เรื่องราวนี้นะคะถูกโพสต์เฟซบุ๊ก
โดยคนใช้งานชื่อว่าคุณนงนุษย์ชูเลิศนะคะ

เจ้าเหมียวตัวนี้มีชื่อว่าน้องโบตัน
เป็นแมวพันธุ์ไทยสีเหลืองทองเพศเมีย
อายุประมาณหกเดือนแล้วนะคะเป็นวัยที่กำลังน่ารักเลย
คือจากการสอบถามคุณนงนุษย์เนี่ยเขาบอกว่า
เจ้าเจ้าโบตันเนี่ยนะดิฉันไม่แน่ใจว่าโบตันหรือโบตันนะ

ตัวนี้คือเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยเขาชอบเลี้ยงสัตว์
โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวก็จะมีน้องหมาสองตัว
ซึ่งเป็นแมวพันธุ์ไทยบ้านสามตัวมี
มีชื่อตามนี้คุณดิฉันรู้แล้วชื่ออะไร

อมโบตันเทา
เทานี่น่าจะสี
ดูจาก สีของยาอม อมเสร็จแล้วมันจะเป็นสี
โบตันเทา
แต่อีกหนึ่งตัวเนี่ยเป็นแมวพันเปอร์เซีย

ดูน้อยเนื้อต่ำใจไหมตัวอื่น

ดูโดดเด่นมากก็คือเจ้าโบตัน

แล้วก็เป็นหมอนวดด้วยนะครับเป็นหมอนวดประจำบ้าน
โบตันเนี่ยคือได้มาจากเพื่อน

แล้วก็ติดกับคุณนงนุษย์มาก

นวดขาให้ทุกคืนเลย
แค่ไหนก็จะต้องมารอนวดก่อนนอนทุกคืน
คุณนงนุษย์ก็เลยรักแล้วเอ็นดูเจ้าโบตันมากเลย
บอกอนาคตอาจจะขยายพันธุ์เจ้าโบตันด้วยนะ
เพราะว่าเขาบอกแมวพันนี้มันขี้อ้อนน่ารักขี้ประจู

ไอเดียดีเผื่อว่าจะหายนะช่วงนี้เริ่มเมื่อยแล้วเหมือนกัน

ไปนวดแผนไทยโบราณแต่ว่าเป็นแมวไทยโบราณ

คุณจะโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์

แหมผมทารุณกรรมสัตว์ที่คุณทารุณกรรมสามี

เอาพาไปดูเรื่องของสุนัขกันบ้าง

คุณเลี้ยงสุนัข

เกือบพูดแล้วนะว่าเคยเป็นสุนัขมาก่อน

ขึ้นรถดีครับอีกตัวนึงยังไม่ขึ้นนะครับ
เอ อ่ มันยังไง ครับ แบบนี้เอ อ เก้า หน้าครับ

เป็นรถแห่มาเลยเหรอคะ

โอ้โหแล้วไปอย่างนี้แล้วจะมีบางตัวที่หลุด

คือเขาอาจจะ มีกฎหมายระบุห้าม นั่งเกินกี่คน โอ้ยไหนก็ เป็นเจ้าของเขาเป็น กลุ่มเขา

คือเรื่องของเรื่องเห็นแล้วมันก็แปลกใจจริงนะ

ทำไมถึงปล่อยให้สุนัขขึ้นมายืน

ดูแล้วมันก็เหมือนเป็นการปันสุกเหมือนกันแต่หลายคนนะพอเห็นคลิปนี้

เกิดรถวิ่งไวสุนัขที่ไหนมันจะเกาะได้แล้ว
ดิฉันว่าคงเป็นความสมัครสมาน
สามัคคีพร้อมใจระหว่างสุนัขและคนแหละ

ถ้อยทีทางเดียวกันไปด้วยกันไง